คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
เกาหลีปลอมเกรดมิลเลอร์

มี ไม่ได้สิ่งของแต่เป็นคนอะ

จีมินซองจับไปจับมา

ไล่สืบไปสืบมาเป็นคนไทย

นี่เป็นตัวการแบบปล่อยยาอี

เดี๋ยวไปดูจังหวะนาทีตำรวจสืบสวน
นครบานเนี่ยบุกจับคาคอนโดเลยค่ะ
ตำรวจยกมือ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นยกมือขึ้นลงมา

ไป เอามือมือมาหลัง ใจเย็นพี่เบส
ชื่ออะไร โอเคโอเค

นี่เป็นนาทีตำรวจป้องกันและปรับปรามยาเสพติด

จับตัวนายซองจีมิน

ชื่อเดิมคือนายสหรัฐสว่างแจ้งค่ะ

ศัลยกรรมใบหน้านี่เห็นไหม
จากอดีตถึงปัจจุบันเปลี่ยนหน้า
เพื่อหนีคดี เปลี่ยนหน้าเขาโครงเดิมเลยเขาบอกว่าไปจับตัวได้ที่คอนโดในย่านบางนานะคะ วีรกรรมของเขาก็คือ เป็นต้นตอสำคัญในการแพร่ระบาด

หลบหนีไร้ร่องรอยมาเกือบสามเดือนแล้วค่ะ

กระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด
ตำรวจยึดของกลางเป็นมือถือสองเครื่อง

สั่งนำเข้ายาเสพติดจากต่างประเทศ
แล้วก็ตรวจยึดทรัพย์สินได้อีก ยี่สิบสอง รายการ

นายจีมินซองหรือว่าอะ

Import ยาเสพติดค่ะ

แล้วก็จะใช้คนที่ตัวเองรู้จักผ่านทางเฟซบุ๊กเนี่ย
ให้ไปรับยาให้โดยที่ตัวเขาเองอะ
ไม่ต้องไปสัมผัสแตะต้องกับยา

จนกลายเป็นคนละคนไม่เหลือเขาโครงเดิม

สืบสวนติดตามตัวสหรัฐคนนี้มาสาม
เดือนนะคะจนกระทั่งชุดสืบสวน

เบื้องต้นยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
บอกอ๋อแต่เดิมบ้านอยู่ย่านบางกอกน้อย
เปลี่ยนมาเป็นชื่อเกาหลีเพราะอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เกาหลีใต้
เพราะพูดเกาหลีได้บ้างเล็กน้อย
เริ่มเข้าวงการยาเสพติดจากการเข้าไปศึกษาในดาร์กเว็บ

ล่าสุดสั่งยาอีมาสามสิบกิโลกรัม
กำลังจะเข้ามาในไทยอยู่แล้วค่ะพี่อุ๋ย
โอ้โห แต่โดนจับซะก่อนค่ะ
จีมินซอง นี่มันไม่ได้ชื่อไทยนี่ ชื่อเกาหลี อ่า เราเป็นลูกครึ่งเหรอ อืมครับ ใช่ครับ ชื่อเล่นชื่อบี ใช่ครับเป็นชื่อเกาหลี ใช่ ไม่ใช่ครับ คือมีแผนว่าจะย้ายไปอยู่ที่นั่น

สว่างแจ้งครับ สารัตสว่างแจ้ง
ใช่ ครับซอง ซองจริงๆแปลว่าประสาท จีมิน ซองแปลว่าอะไรอะ

อยากเริ่มชีวิตใหม่ครับเบื่อไทย พูดภาษาเกาหลีได้ไหม พอฟังรู้เรื่องครับแต่ยังตอนนี้ยังพูดไม่ได้หรอก เนี่ยผมเอายังออก สวัสดีครับภาษาเกาหลีเขาว่าไงนะ
ไม่ได้ ไม่ได้นะ พูดเกาหลีได้นิดหน่อยตำรวจ
ถามว่าสวัสดีครับภาษาเกาหลีว่าไงนะเออผมยังออกเสียง
ไม่ได้ครับ แต่ก็ไม่รอดอะสุดท้ายอะ ไม่รอดนะ

นี่คุณผู้ชมส่งชื่อมาให้ใหม่แล้วเพราะว่างงมาก
จีมินซองเป็นเกาหลีปลอมชื่อจริงชื่อสหรัฐ
เอาใหม่ละกันชื่อวอนนอนคุกไปเลยเนี่ยคุณผู้ชมส่งมา
ชัดเจน ต้องขยายผลค่ะ แต่ต้องอย่าลืมขยายผลนะ
ต้องขยายผลเรื่องยาเสพติด คนเดินของสั่งของส่องของ
นำเข้ามายังไงทำไมตรวจไม่เจอนะ